มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะอันนี้เป็นข่าวเหตุสลดนะคะ
ที่เกิดขึ้นกับคนงานก่อสร้างเมื่อเขาปีนขึ้นไปตีฝ้าเพดานหลังคา
แล้วใช้วิธีการเอาไม้หน้าสามเขาเอามาต่อเป็นนั่งร้านอะพี่บอ
คุณผู้ชมคือเอาไม้หน้าสามมาเราจริงเราเคยเห็นนะปกติอะ
แต่ว่าถามว่ามันมีความปลอดภัยไหมมันก็อาจจะดูไม่ได้มีความปลอดภัยสักเท่าไหร่หรอก
แล้วสุดท้ายก็เกิดเหตุจริงค่ะ
เมื่อไอ้นั่งร้านที่เขาเอาไม้มาต่อกันขึ้นไปมันถล่มลงมา โอ้
จนทำให้กลายเป็นว่ามีคนงานตกลงมานะคะและเสียชีวิตด้วยหนึ่งรายค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังนึงค่ะที่ซอยเอกชัย สี่สิบสาม นะคะ
แยกสองข้างโรงเรียนวัดสิงห์ที่แขวงคลองบางบอนค่ะ
เขตบางบอนกรุงเทพนี่เองแหละคือเจ้าหน้าที่นะคะ
ตำรวจสนบังขุนเทียนก็ไปพร้อมด้วยแพทย์เวรแล้วก็อาสากู้ภัย
จุดเกิดเหตุมันเป็นบ้านเดี่ยวค่ะครึ่งปูนครึ่งไม้
คือเขาอยู่ระหว่างการปรับปรุงต่อเติมบ้านตอนนี้แล้วบริเวณด้านข้างตรงบันไดอะ
ไปเจอกับศพของนายสมชายเก่งศิลาอายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะสภาพเนี่ยนอนหงายนะคะ
สวมใส่เสื้อโปโลกางเกงยีนขาสามส่วน ตรงบริเวณหัวเขาเนี่ยมีเลือดไหลออกมาเป็นกองเลยนะ
แล้วใกล้กันยังมีเก้าอี้พลาสติกหักอยู่ตรงนั้นตรงนั่งร้านนะคะ
ก็มีร่องรอยไม้อะมันหักพังค่ะและยังไปเจอกับคนเจ็บอีกหนึ่ง
เมื่อกี้นี่คือคนเสียชีวิตคนเจ็บอีกหนึ่งรายคือนายขวัญชัยบินรวดเร็วอายุห้าสิบห้าปี
คนนี้เนี่ยบาดเจ็บอยู่ที่หัวไหล่ซ้ายค่ะ
กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลศิริราชไปนะคะ อืม
สอบถามคนงานเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าตอนที่เกิดก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ช่างสองคนนี้เขาขึ้นไปนั่งบนนั่งร้าน จะไปตีฝ้าเพดานหลังคานี่แหละ ค่ะ
แต่วิธีการขึ้นไปคือเขาใช้ไม้หน้าสามเอามาทำต่อกันเป็นนั่งร้าน
คือเอาแค่คิดภาพอะมันก็มีโอกาสจะพังไหม ใช่ค่ะ
แล้วน้ำหนักของคนใช่ไหมเนี่ยมันสูงอะห้าเมตรนะคะ
ทั้งสองคนกำลังทำงานกันอยู่ตอนนั้นอยู่ดีไอ้ไม้อะมันหักลงมา
และทำให้คนงานสองคนนี้ตกลงมาสุดท้ายก็นี่แหละค่ะเสียชีวิตหนึ่งราย
ตัวภรรยาของคนเจ็บหนึ่งคนงานที่เจ็บนะคะ
ชื่อว่านางสาวจันศรีกรมอายุสี่สิบเก้าเนี่ย
อันนี้เป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะเขาบอกว่าวันนี้สามีอะ
ขอบอกว่าเดี๋ยวไปทำธุระหน่อยนะไปตั้งแต่ช่วงสิบโมงเช้า
ก็ออกไปซื้อกับข้าวแล้วก็รู้มาว่าอ้าวตกลงสามีออกไปทำงานเหรอเนี่ย
ก็เลยตะโกนบอกว่านี่ทำงานให้มันระมัดระวังหน่อยนะ
แล้วเขารู้ด้วยว่าสามีมีอาการเหนื่อยล้าพักผ่อนไม่พอ
ก็ไม่คิดจริงว่าสุดท้ายจะมาเกิดเหตุสลดกับสามีของเธอ
พนักงานสอบสวนก็เลยให้กู้ภัยนำศพเนี่ยไปส่งชนสูตรที่โรงพยาบาลนะคะ
เดี๋ยวจะค่อยมอบร่างให้ไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ปกตินั่งร้านถ้าเกิดว่าแบบมั่นคงหน่อยมันจะเป็นเหล็กแล้วนะเป็นโลหะ
หรือว่าบางพื้นที่เขาก็จะใช้เป็นไม้ไผ่แต่ว่าก็คือต้องระมัดระวังมากนะคะ